ปีนี้นะแม่ปุ้ยเขาขอจัดเต็มให้สมกับที่แฟนนางงามรอคอยกันเลย
บอกเลยว่าจะมีการคัดตัวแทนสาวงามแบบเป็นระบบจังหวัดนะ
อาจจะขอเนรมิตเวทีการประกวดให้มีสีสันกว่าเดิม
เอาไปตั้งแต่รอบแรกจนถึงรอบสุดท้ายเลยยี่สิบสิงหาคมนี้คุณผู้ชม
และงานนี้ค่ะหลายคนจับตา
แอนนาเสือก็ปีล่าสุดปี สองพันยี่สิบสอง มาร่วมแถลงข่าวซัพพอร์ตแม่ปุ้ยกันด้วย
งานนี้ค่ะแอนนาเสืองามเอี่ยมขอเคลียร์ข่าวปมดราม่าหน่อย
ที่มันข้ามเวทีนางงามกันไปกับน้องมาริมา
มีการโพสต์ข้อความจนแบบว่าชาวเน็ตก็พากันโยงว่า
ฝั่งนึงด่าอีกฝั่งนึงหรือฝั่งนึงแซะอีกฝั่งนึงกันไปหรือเปล่านะฮะ
ก็มีเหตุว่าหลายคนเข้าใจว่ามาริมาเนี่ยแซะแอนนาเสือหรือเปล่า
ก็เป็นเหตุให้น้องแอนนาส่งข้อความไปคุย
แล้วก็ร้องไห้ไปกับผู้จัดการส่วนตัวด้วย
เขาบอกว่าเรื่องมันยาวรายละเอียดมันเยอะ
แต่เรื่องนี้แอนนาบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่า

เพียงแต่ว่าโมเมนต์วันนั้นเนี่ยเข้าใจว่าเฮ้ย
ที่เพื่อนพาดพิงมาเนี่ยมันเป็นเราหรือเปล่า
ประกอบกับว่ามีเรื่องราวในใจอยู่แล้ว
ก็เลยไปเล่าให้ผู้จัดการฟังแล้วระบายออกมา
เรื่องนี้น้องบอกว่าไม่จำเป็นต้องเคลียร์กันนะ

อาจจะไม่ใช่แอนนาก็ได้ค่ะ
ไม่ได้เคลียร์อะไรกันนะคะ
เพราะว่าเราไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัว
ที่จริงมันเริ่มมาจากตั้งแต่ตอนนั้นที่แอนนาเห็นโพสต์แล้วกัน
มันอาจจะผิดที่เราด้วยที่เราแบบไม่ได้ไตร่ตรองก่อน

เราก็เลยเหมือนแคปแล้วก็ไปหาพี่เลี้ยงก่อนว่า

ก็ไม่อยากให้แบบมีดราม่าอะไรมากกว่านี้
ส่วนทางฝั่งมาริมาเองเขาก็มีการเคลียร์ไปแล้วนะว่า
เขาไม่ได้พาดพิงถึงทางฝั่งนี้นะคะ
แล้วก็ขอโทษขอโพยไปว่าถ้าเกิดว่าโพสต์อะไร
มันดูเหมือนจะแซะใครบางคนก็ว่ากันไป
เรื่องนางงามก็มีอย่างนี้แหละคุณผู้ชมถือเป็นสีสันแล้วกัน
ส่วนงานของแอนนาเสือหลังจากนี้มีแพลนตลอนทัวร์ไปเลยจ้านะคะ
ไปงานสงกรานที่สหรัฐอเมริกาสามอาทิตย์ยาวไปเลย
แฟนที่นู่นรอต้อนรับน้องแอนนาเสืองามเอี่ยมด้วยนะคะ
เนาะเวทีนางงามน่ะคุณผู้ชมอะเดี๋ยวใช่ค่ะ